เรื่องต่อไปนี้เป็นเรื่องราวที่โอ้โหฮือฮากันทีเดียวคุณผู้ชม
เพราะว่ามีอาม่าใจบุญคนนึงที่จังหวัดอ่างทอง
หอบเงินจำนวนหนึ่งล้านบาทค่ะ
เอาไปมอบให้กับวัดใหม่โคกมรุมค่ะ
คือวัดใหม่โคกมรุมเนี่ยโด่งดังเรื่องของโชคลาภจากแม่ตะเคียนถูกไหมคะคุณ
ก็เลยยิ่งสร้างความฮือฮากันไปใหญ่เลยเนี่ยค่ะที่วัดใหม่โคกมรุมตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
จริงแล้วตลอดข่าวของเรานี่พาไปบ่อยมาก
อาม่าเสริมสิริอุดมรัตนาวิอายุเจ็ดสิบสามปี เป็นชาวจังหวัดปทุมธานี กับลูกชายนะคะ
เดินทางมามอบเงินเนี่ยอย่างที่เราเห็นแผ่นป้ายเลยหนึ่งล้านบาท
มอบให้กับพระครูถาวรวินัยวงศ์รักษาการเจ้าอาวาสวัดใหม่เจ้าคณะอำเภอเมืองอ่างทองค่ะ
โดยนำเงินไปสร้างกำแพงแก้วอุโบสถวัดใหม่โคกมรุม
สุดยอดเพื่อร่วมสร้างศาสนสถานสืบทอดพระพุทธศาสนาสร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้าน
รวมไปถึงบรรดานักเสี่ยงโชคที่เดินทางมาพิสูจน์ความแบบศักดิ์สิทธิ์ของแม่ตะเคียนทรายแม่ตะเคียนทรายเงินแม่ตะเคียนทรายทองเยอะแยะมากมาย
คือที่วัดแห่งนี้โด่งดังเรื่องของแม่ตะเคียนทรายเงินตะเคียนทรายทองนะคะส่วนบริเวณที่มีแม่ตะเคียนทรายเงินแม่ตะเคียนทรายทองเนี่ยคุณผู้ชม บริเวณตรงเนี้ยโอ้โหต้องบอกว่า หนาแน่นเหมือนกันนะพวง มาลัยผ้าเอ่ยแน่นเหมือนกันคือ อื้อฮือดูสิ ครับ ค่ะ
ก็ยังคงมีนักเสี่ยงโชคเดินทางมาขอโชคขอลาภที่บริเวณตรงเนี้ยกันเยอะแยะคึกคักมากนะคะยิ่งช่วงใกล้ๆเนี่ยใกล้ลุ้นโชคอะก็จะยิ่งมีนักเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอะมากันเป็นประจำแต่ก็ที่นี่เขาดีนะเห็นไหมคุณ
เขามีมาตรการนะสำหรับใครที่จะไปวัดแห่งนี้นะคะสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็เนี่ยไปแบบห่างๆกันไม่ต้องรีบๆไปหรอกทยอยกันไปยังไงเจ้าแม่ก็อยู่ที่วัดไม่หนีไปไหนนะจ๊ะ
ยังมีเวลาอีกตั้งเยอะเพิ่งวันที่แปดเอง ถูกต้องแล้วอีกตั้งหลายวันแน่ ค่ะใจเย็นๆนะแต่ว่า